หน่อยละกันค่ะปรากฏการณ์นี้ที่เกิดขึ้น

อันนี้ที่คลองแต่คลองเนี่ยน้ำทำไมมันสีเหลือบวิ้งวิ้งแบบนี้

เดี๋ยวเดี๋ยวหา
ก้อนใหญ่ แพลงก์ตอนบูมเหรอ ๆ เฮ้ย สวยมากสวยมากสวยมากสวยมาก โอ้ยน้องจีสา

ด้วยเสียงด้วยภาพด้วยเพลงประกอบ
ฉันนึกว่าหนังจากอวตารหนังอวตาร
มันเหมือนหนังหรือภาพยนตร์ไซไฟ
ถูกต้องแล้วที่มันจะมีแบบนี้

วาดไปที่น้ำแล้วมันก็แบบกลายเป็นเหลือบสีฟ้าแบบนี้
ปรากฏไม่ใช่ปรากฏสิปรากฏการณ์นี้มันคืออะไรอยากรู้เหลือเกินค่ะ
เพราะว่าจริงอันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในท้องทะเลนะ
แต่ว่ามันเกิดขึ้นในคลอง ใช่แต่ว่าคลองเนี้ยเชื่อมต่อกับทะเลนะดอม คลองเนี่ยนะ
คลองชื่อว่าคลองใจอยู่ใกล้ๆวัดพันท้ายนรสิงห์ที่สมุทรสาครนะคะ
แล้วผู้หญิงคนที่ถ่ายคลิปนี้เขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะ
บอกว่าเนี่ยเกิดจากน้ำทะเลดันเข้ามาในคลอง
ก็เลยทำให้คลองกลายเป็นน้ำกร่อย
และน้ำทะเลก็นำแพลงต้อนสาหร่ายขนาดเล็กเข้ามาเยอะไง
ถ้าเกิดว่าฉายไฟดูตามปกติก็จะเห็นเป็นน้ำสีเขียว
แต่ถ้าเกิดว่าเราดับไฟแล้วแล้วทำให้น้ำเนี่ยมันกระเพื่อม
ให้น้ำมันเคลื่อนไหวก็จะเกิดเป็นแสงสีฟ้าแบบนี้
ชาวเน็ตหลายคนไม่เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ค่ะ
ในภาพยนตร์อวตาร ที่มันเรือง แสงได้อย่างที่บอก เออ ใช่

เพราะว่าเดี๋ยวน้ำลงน้ำจืดก็จะดันน้ำทะเลออกไป
มันก็จะไม่ใช่น้ำกร่อยแล้วไงปรากฏการณ์นี้มันก็จะหายไป
เออก็เลยเอาคลิปนี้มาให้ดูค่ะ
เป็นสองเรื่องที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
แล้วก็ไขข้อข้องใจไขคำตอบให้นะคะ
คลองใจเหรอ แหมคลองเตยมีไหม เผื่อไปดูบ้าง เออ